ที่ต้องติดตามกันในช่วงนี้พายุฤดูร้อนเนาะถูกไหมคุณชิสา
นางฟ้าพยากร คุณจะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะคะ
ขอปฏิเสธนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ
นางฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้บันดาลสิ่งดีเสมอไป
เพราะบางทีฝนฟ้าที่มันเทลงมานี่มันทำให้บ้านเรือนเราพังเสียหายนะคุณผู้ชม
อย่างที่จังหวัดอ่างทองตอนนี้โอ้โหเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนเลยค่ะ
นี่ คุณฟังเสียงฝนฟ้าขนอง ถ้าแบบอยู่ณพื้นที่น่ะคงตกใจน่าดูนะคุณ
มันแบบแรงมากค่ะทำให้หลังคาบ้านหลายหลังเนี่ยนะ
เปิดเปลืองพัดปลิวหายไปเป็นแผงเลยอะค่ะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอป่าโมกพื้นที่ตำบลจำปาหล่อในอำเภอเมือง
บ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยพังเสียหายกว่าห้าสิบหลังคาเรือนเลยนะคะ
คุณดูสภาพสิลมมันแรงขนาดไหนมันถึงพัดหลังคา
หอบหลังคาหายไปหมดแบบนี้ นะคะ อืม
ชาวบ้านต้องร้องตะโกนว่าโอ๊ยหยุดสักทีหยุดสักทีหยุดสักทีได้แล้ว
ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย จริงค่ะ นี่เสียหายหนักเลยนะเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวบ้านที่พังนะ รถราก็พังไปด้วย เนี่ย กระจกหลังคาแตกหมดนะคะ ค่ะ โอ้นี่ ไง เนี่ยโอ้ตาย
เชื่อไหมเดือดร้อนไปถึงพระภูมิอะค่ะ เฮ้ยศาลพระภูมิ พระภูมิได้รับผลกระทบเหรอคะ จริงค่ะเดือดร้อนกันทั่วหน้าจริงๆนะคะ
เนี่ยคุณดูสิเจ้าที่เจ้าทางก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปแล้วเจ้าที่บอก แรงจริงนะฝนฟ้าขนองรอบนี้นะคะ
เจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือคุณลุงจีรวัตรแก้วประเสริฐ
แกบอกว่าตอนที่ฝนฟ้าขนองพัดถล่มลงมาเนี่ย
ไม่มีใครอยู่บ้านอืมเพราะว่าพากันออกไปขายของอืม
แต่กลับมาอีกทีสิทำอารมณ์แทบจับอะค่ะ ครับ
เพราะหลังคาบ้านเนี่ยหายไปหมดเลย
ของเครื่องใช้ในบ้านก็เสียหายเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน
ลุงพูดทั้งน้ำตานะแบบว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะนอนตรงไหน
คุณดูเอาแล้วกันสภาพมันเสียหายจริงนะคะ
ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมคะเชื่อเสมอว่าฟ้าหลังฝนดีเสมอ
ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ
ฝากไปยังหน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือกันด้วยนะครับ